เอาละครับมาดูเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้า
ยังมีข่าวออกมาจากเนืองว่าคนไปฉีดมาแล้วก็เป็นนั่นเป็นนี่
ถึงขั้นเสียชีวิตผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบเจ็ดปีอยู่ที่เมืองแพร่
ท่านเสียชีวิตหลังจากไปฉีดวัคซีนเข็มแรกเองฮะ

คนที่อยู่ข้างหลังภรรยาของท่านก็ป่วยเป็นอมภาษณ์
โอ้โหญาติญาติบอกว่ารัฐต้องเยียวยาหน่อยนะ
ไม่รู้ไม่รู้เขาจะอยู่กันยังไงแล้ว

ช่วยกันเตรียมสถานที่จะจัดงานศพให้กับนายสมบูรณ์
โป่งเป้าอายุห้าสิบเจ็ดปีเขาเสียชีวิตเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
หลังจากไปฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มแรกเมื่อวันศุกร์ครับ
หรือว่าวันเดียวแค่นั้นหลังจากฉีดวัคซีน
โดยนายสมบูรณ์มีโรคประจำตัวคือถุงลมโป่งพองนะครับ
แต่ว่าก่อนฉีดญาติบอกเขาก็แข็งแรงดีนะ
เล่าบอกว่าหลังจากฉีดวัคซีนมาครับ
พี่สมบูรณ์ก็มีอาการเสื่องซึม
กระทั่งคืนวันเสาร์สามทุ่มครึ่งนะครับ
ตอนอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยมีเพื่อนบ้านได้ยินเสียง
พี่สมบูรณ์เขาเคาะประตูบ้านเสียงดังเลย

เพราะว่าพี่สมบูรณ์หมดสติแล้วนะครับ
จึงรีบแจ้งกู้ชีพให้นำส่งโรงพยาบาลแพร่

ก็เลยวิงบอลให้หน่วยงานรัฐเยียวยาให้หน่อย

เพราะว่าพี่รุ่งฟ้าอายุสี่สิบเจ็ดปี

คือก่อนหน้านี้สามีนะครับ

ตั้งแต่เธอล้มป่วยเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ย

คือสามีแม้จะอยู่บ้านอีกหลังนึงนะ
ไม่ไกลกันหรอกทุกวันเช้าเย็นจะจัดอาหารมาให้ไง

ฉันคลั่นเนื้อคลั่นตัวนะครับ
แต่เธอก็ไม่คิดว่าสามีจะเสียชีวิตแบบนี้

เพราะว่าท่านป่วยติดเตียงใช่ไหมก็มีเจ้าหน้าที่

เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเธอคงต้อง

ใครอะแล้วเมื่อก่อนคนจัดข้าว

ตอนนี้ไม่มีแล้วใครจะดูแลฉันล่ะ

ผวาไม่เลิกจริงๆนะสำหรับการฉีดนะครับขยับต่อ